ส่วนสาวคนนี้ไม่รู้จะทำยังไงให้สบายใจสักทีนะคะ

ตอนนี้งานก็ยุ่งอีรุงตุงนัง
รวมไปถึงปัญหาคาราคสังที่ไม่ได้เกิดจากตัวเองด้วย

แต่ถึงจะวุ่นวายในเรื่องราวชีวิตขนาดไหน

ตัวเธอเองปีนี้เห็นว่าเตรียมจะเรียนต่อโท
แล้วพอเราก็จะไปถามถามรวมทุกอย่างมาเลยว่า
ช่วงนี้สวยขึ้นนะแม้ว่าจะเจอเรื่องราวมากมาย

ใช่เป็นเพราะว่าความรักหรือเปล่าไปฟังค่ะ

ตอนนี้ก็กำลังกองถ่ายก็หยุด
เหมือนหยุดถ่ายมันก็อาจจะมีช่วงเวลาแบบว่าไปฝึกงาน
เดี๋ยวจะตอบปริญญาโทในกลางปีกำลังดูอยู่ค่ะ

ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งกันตอนนี้อยู่ในช่วงพูดคุยค่ะ

ใช่ค่ะมีความสุขค่ะชีวิตอย่าไปเครียดค่ะ
น้องมิ้นพูดชื่อผลิตภัณฑ์มาแล้วพี่ขอคิดค่าโฆษณาในรายการบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะ
พี่เคี่ยวจังเลยค่ะเอาจริงสาวมิ้นเนี่ยสวยเพราะว่าตัวเธอเองออกกำลังกายดูแลร่างกายดี
แถมที่สำคัญหัวใจตอนนี้ก็เป็นสีชมพูด้วย